สัปดาห์หน้านะครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง

อายุไม่เกิน สิบเก้า ปี ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียนะครับ
ซึ่งทีมชาติไทยก็ลงอุ่นเครื่องอย่างต่อเนื่องเพื่อเตรียมความพร้อม
การแข่งขันวอเล็กบอลชายทีม ชาติไทยรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปีนะครับ
หลังจากนัดแรกไทยชนะมาได้นะครับ
ส่วนเมื่อวานนี้แม้ไทยจะเสียเปรียบรูปร่าง
แต่อาศัยชั้นเชิงที่เหนือกว่าเอาชนะไปได้ทั้งสี่เซตที่แข่งขัน
หัวหน้าผู้ฝึกสอนกล่าวว่าเกมนี้เน้นการเข้าทำ
และการบล็อกที่ต้องเจอกับผู้เล่นที่สูงใหญ่กว่า
ซึ่งแม้เกมเมื่อวานนี้จะชนะนะครับแต่ยังต้องปรับปรุงจังหวะขึ้นบล็อก
ทีมชุดนี้จะออกเดินทางไปประเทศเมียนมาวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้
เพื่อแข่งขันวอเล็กบอลเยาวชนชายรุ่นอายุต่ำกว่า สิบเก้า ปี

ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมถึง ห้า เมษายนนี้
ซึ่งรายการนี้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดนะครับ